ไปดูคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
มีแก๊งตามยึดรถเนี่ยขับไปล้อมคือขวางหน้ารถของชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
มีการเจรจากันอยู่พักนึงด้วยแต่ปรากฏว่าแก๊งยึดรถในที่สุดพยายามไปยื้อยุดแย่งปืนกับตำรวจ
ที่เขาอ้างว่าเป็นตำรวจด้วยเนี่ยนะคะอ่าไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคลิปนี้อ้างว่ากลุ่มคนนี้เป็นคนของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะที่ตามมายึดรถกระบะคันที่ตำรวจคนนี้ขับ

ที่มาพูดคุยกันก็มีการแย่งอาวุธปืนกันอย่างที่เราเห็นในคลิปเลยล่ะค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจเอกสราวุธเจียงเต็มผู้กำกับการสภ.ควนมีจังหวัดสงขลาบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายสงขลานาทวีหมู่หกตำบลจะโหนงพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
ห่างจากตู้ตำรวจไปเนี่ยแค่ประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองตำรวจในคลิปเนี่ยแจ้งความแล้วค่ะที่สภควรมีด
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าคนนี้เป็นตำรวจจริงนะเป็นตำรวจชุดสืบสวนของสภ.กาบังจังหวัดยะลา
ยืมรถเพื่อนมา พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถขับตามประกบแล้วมาปิดหัวปิดท้ายค่ะ
เขาก็กลัวใช่ไหมคะเขาก็เลยนำอาวุธปืนมาเตรียมพร้อม
เพราะว่าพื้นที่อำเภอจนะก็เป็นพื้นที่เรื่องความมั่นคงมีการก่อเหตุของผู้ก่อการร้ายอยู่แล้ว
แต่สุดท้ายเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีการยิงกันหรือมีการทำร้ายร่างกายกันแต่อย่างใดนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปที่ผู้กำกับสภ.ควรมีดอีกครั้งบอกว่า
ตำรวจในคลิปคือดาบตำรวจปรีชาขอสงวนนามสกุลนะคะ เป็นสังกัดฝ่ายสืบสวนสภ.กาบัง
ทีนี้มีกลุ่มคนใครก็ไม่รู้ขับรถมาประกบหน้าหลังโบกให้เขาหยุดรถ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นไฟแนนซ์จะมายึดรถค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถติดไฟแนนซ์
รถคันนี้เขายืมเพื่อนมาขับอีกทีนึงอะนะคะ
ก็เลยกลายเป็นคดีความกันไปก็ต้องแจ้งความอะค่ะ